มาต่อกันที่พิธีเปิดและปล่อยขบวนจักรยานปั่นเพื่อนน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่สองนะคะ
มีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานค่ะ
วัตถุประสงค์ของงานในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่อสมทบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยมีนักปั่นเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สี่สิบ คนด้วยกันนะคะ
เส้นทางการปั่นเริ่มจากบริษัทโตโยต้าบัสค่ะสาขาวิภาวดีรังสิต
สิ้นสุดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รวมระยะทางทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร
ก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่วันที่สองกันยายนถึงเจ็ดกันยายน
ซึ่งกิจกรรมในปีนี้นะคะก็ได้รับเงินและสิ่งอำนวยความสะดวกสมทบทุนเป็นจำนวน แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ